มีเหตุการณ์พระสงฆ์ไปแจ้งตำรวจให้ไปจับพระสงฆ์กับสามเณร
น้องชมพู่ฟังไม่ผิดนะคุณผู้ชมก็ฟังไม่ผิด
เพราะว่ามีพระสงฆ์ที่เป็นพระผู้ใหญ่เขาไม่สบายใจ
เพราะว่ามีพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งพาสามเณรไปอยู่ตลาด
ไปพูดผ่านเครื่องขยายเสียงเรียรายเงินชาวบ้าน แบบนั้นเลย
แล้วมันนอกเวลาบินทบาทแล้วคุณผู้ชมไปดูเลยครับ
เดินถือทรโคงอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่กิจที่ควรจะทำ
เหมือนเหมือนไปหาเสียงหรือเหมือนทำอะไรสักอย่าง เออนะฮะ
แล้วก็อยู่นอกเวลาที่จะบินทบาทแล้ว
ตำรวจสพพระประแดงแล้วก็พระสมชาติคณุติสามโร
พระวัดครุนอกลงพื้นที่ตลาดนัดครุใน

เพราะว่าชาวบ้านแจ้งมาดูหน่อยเถอะ
ทำไมพระสงฆ์กับสามเณรสองรูปนี้
มาเดินพูดทรโขงเรียรายเงินตอนสิบโมงเช้า

และต้องกลับไปที่วัดก่อนแปดโมงเช้า
เพื่อจะเข้าไปทำวัดเช้าอะไรต่าง
ซึ่งตอนนี้สิบโมงมันก็ไม่ควรจะออกมาแบบนี้นะฮะ
พระที่ไปเจอเนี่ยชื่อพระพนมอายุเจ็ดสิบสามปี
กับสามเณรล่าอายุสี่สิบแปดปี
ถึงแม้จะอายุสี่สิบแปดแต่เขายังไม่ได้บวชพระนะฮะ
เห็นจากการนุ่งจีวอนคือเอาตัวที่รัดตรงเอวเนี่ย
เป็นการห่มลักษณะของการเป็นสามเณรอยู่
แล้วในบาทมันเหมือนมีแต่ธนบัตรด้วยอะ

เอาแต่เงินนะฮะเขาเดินถือทรโขงเรียกรายเงินชาวบ้านนะฮะ
ตำรวจก็เลยแสดงตัวเข้าไปตรวจสอบ
พระพนมไหนขอดูบัตรสูติบัติท่านหน่อยสิ

ก็ไม่ได้มีมีแต่เพียงฉายาบัตรที่ระบุว่าไปบวชอยู่ที่วัดหนองกระถิ่น

ทางด้านของพระครูเกษมสุวรรณคุณ วัดหนองกระถิ่นเป็นพระอุปชาให้
ตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคมปีหกห้า
เพิ่งจะบวชปีหกห้านะเพิ่งจะบวช

อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันไม่มีอะไรเลยครับ
แต่ไปเจอเงินอยู่ในบาทจำนวนนึงนะครับ
พระพนมบอกว่าอ๋ออัตมาจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ

คือที่มาเนี่ยต้องการจะเรียราย
เอาปัจจัยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับสำนักสงฆ์

ไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้แล้วก็ไม่มีคนไปทำบุญ
ฟังเสียงพระพนมพูดหน่อยครับ
มาบิณฑบาตไม่ได้มาที่อะไร กี่โมงแล้ว บิณฑบาตนี่มันจะสิบโมงแล้ว ผมจะกลับอยู่แล้วผมจะกลับ แล้ว
ไม่มีมีแต่ที่ใช้ไม่ได้หรอกมันเป็นใบสุทธิ แล้วหลวงตาไปบวชที่ไหน
ทุกคนก็ขมวดคิ้วอะ หลวงตาจะมาเรียรายเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ หลวงตา
แต่พูดไปพูดมาวัดไอ้สำนักสงฆ์อยู่บนเขาไม่มีน้ำไม่มีไฟ
เอาแล้วหลวงตาจะไปจ่ายอะไรยังไงก็งงกันไปนะฮะ
พระมหาวงศ์ท่านเจ้าคณะตำบลบางครุแล้วก็บางจาก
บอกว่าพระพนมกับสามเณรล่าเนี่ยนะออกมาทำแบบนี้ไม่เหมาะสมนะ
ก็ว่ากล่าวตักเตือนไปเพราะว่าอะไรมันเกินเวลาบินทบาทแล้วนะท่าน
แล้วท่านไปเรียกรายเงินนอกพื้นที่อีกเนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากทางด้านของพระปกครองในพื้นที่ซะก่อนนะ
พฤติกรรมที่ท่านทำเนี่ยเจตนาทำให้พระสงฆ์กับพระพุทธ
ศาสนาเสื่อมเสียนะท่านก็บอกกันไปนะฮะ
ก็เลยมีการโทรศัพท์ไปที่วัดหนองกระถิ่นวัดต้นสังกัดเพื่อแจ้งให้ทราบ
แล้วว่าจริงเท็จอย่างไรแล้วก็แจ้งให้พระอุปชาทราบ
แล้วสุดท้ายต้องทำการศึกให้กับทั้งทั้งสองรูปนะทั้งสองรูปต้องยินยอมนะ
ทำการศึกเนี่ยทำการศึกแล้วดึงจีวอนออกนะฮะ
ที่วัดครุในนะฮะก็ทำการศึกเอาไปดูจังหวะนี้หน่อยนะครับ
การบินทบาทใช้เวลาตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนครับ
เขาไม่ให้เกินแปดโมงเช้า ไม่ให้เกินแปดโมงเช้า
ครับ อืมต้องถึงวัดแล้ว และและการที่ออกมาเรียราย ต้องกลับถึงวัดแล้ว
เรี่ยรายนอกพื้นที่นะครับ ต้องมีหนังสือจาก เอ่อ เจ้าอาวาสแล้วก็จากคณะตำบลจากคณะอำเภอที่ที่จะเรียกอะไรในเขตเขา แต่นอกเขตจะไม่ได้ อืม
ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ อะทีนี้ขอตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังไปพบว่า
ทั้งสองคนเนี่ยที่ทำการศึกเสร็จแล้วเป็นคนธรรมดาแล้วเนี่ย
เคยถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสมุทรปราการจับอยู่ที่บางพลี

แต่ก็กลับมาก่อเหตุซ้ำอยู่ในพื้นที่กรุงเทพอีกนะครับ
ทีนี้มีพ่อค้าคนหนึ่งเขาขายพวงมาลัย
บอกว่าโอ้โหพระกับเนรสองรูปนี้นะเคยถูกจับไปแล้ว
หายไปพักใหญ่ก็กลับมาอีกทำบ่อยจังเลย
มันทำให้เสื่อมเสียถึงแม้จะไม่ใช่เป็นมิจฉาชีพอะไรก็ตามที
แต่ว่าเหมือนใช้ผ้าเหลืองในการหาเงินหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง
แต่มันทำให้วงการพระสงฆ์เขาเสื่อมเสียไปด้วย
อันนี้ก็ศึกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ